นอกจากปัญหาภัยแรงส่งผลกระทบที่ไทยแล้ว
ตอนนี้ไปส่งผลกระทบที่อินเดียด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องมีการผันน้ำครั้งประวัติศาสตร์
เลยกระทรวงชลประธานอินเดียเขาเตรียมเดินหน้าโครงการ
พรมมาปุตราไปช่วยพื้นที่ประสบภัยแรง
เพราะว่าตอนนี้คนเดือดร้อน สามร้อย กว่าล้านคนค่ะ
นางอุมาภารตีรัฐมนตรีกระทรวงชลประธานของอินเดีย
รัฐบาลเตรียมที่จะผันน้ำจากแม่น้ำสายหลักของประเทศอย่างแม่น้ำคงคา

ไปยังพื้นที่รุ่มน้ำที่กำลังประสบภัยแรงอย่างรุนแรง
ที่ทำให้มีประชาชนได้รับผลกระทบอย่างน้อยแล้ว สามร้อยสามสิบ ล้านคน

ทำให้การบรรเทาผลกระทบจากภัยแรง
กลายเป็นภารกิจสำคัญอันดับหนึ่งของรัฐบาลไปแล้วค่ะ
แผนจัดการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเชื่อมต่อแม่น้ำในประเทศ
ที่จะเชื่อมต่อและส่งกระจายน้ำ สามสิบ เส้นทาง
ที่ได้รับการไฟเขียวจากศาลสูงสุดแล้ว
ทำกลางกระแสต่อต้านของกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ที่มองว่าเป็นการแทรกแซงและทำให้เกิดหายนะ
ต่อระบบนิเวศวิทยา

แผนการนี้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน
โดยจะประเดิมเชื่อมต่อแม่น้ำห้าจุด
เส้นแรกคือที่อุตรประเทศและมัธยประเทศ
จากนั้นจะต่อที่เส้นธรรมนาคงคาปินจาน
ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มในนครมุมไบ
ปีนี้อินเดียถือว่าประสบภัยแล้งรุนแรงกว่าครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบเก้า รัฐ

น้ำบาดานก็ถูกสูบไปทำการเกษตรและอุตสาหกรรมจนแทบไม่เหลือ
ส่วนจุดที่ร้ายแรงที่สุดก็อยู่ที่รัฐมหาราตระอุตตรประเทศและมัธยประเทศค่ะ